คุณผู้ชมคะศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบนะคะได้จัดนิทรรศการ Bart and Brain ค่ะ พร้อมกับจัดพื้นที่พิเศษนะคะแสดงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยเฉพาะด้านการเกษตรผ่านตัวอย่างเกษตรสร้างสรรค์
นายกิติรัฐปิติพาณิชย์รองผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบเปิดเผยว่า
ภารกิจของศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบสอดคล้องกับแนวพระราชดำริในการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรและผู้ประกอบการให้ใช้นวัตกรรมมากขึ้น
ด้วยระบบเพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยี
ด้วยการใช้ข้อมูลดาวเทียมระบบเซ็นเซอร์ในการทำการเกษตร
ทำให้สามารถลดหรือเลือก
เพาะปลูกพืชให้ตรงกับสภาพดินได้
เราเห็นในหลวงท่านใช้เทคโนโลยีนะกับการเกษตร

คุณก็ เป็นเหมือนชาวไร่ชาวนา

อาจจะไม่ได้ไม่ได้ต้องหาความรู้อะไรมาเติมกับมันมาก

มองการเกษตร ผ่านทั้งทักษะ
สินทรัพย์ที่เรามีแล้วก็เทคโนโลยีด้วย
รองผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบกล่าวด้วย
ว่าการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับงานด้านการเกษตร
จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำการเกษตร
และผลักดันให้ไทยเป็นแหล่งผลิตอาหารเลี้ยงคนทั่วโลกค่ะ